พูดถึงเรื่องราวของกิจกรรมดีนะครับ

ทางคณะผู้บริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ
ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรำนะคะ
นอกจากนี้นะคะยังมีการเลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก
แล้วก็มอบเงินบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์อีกด้วยนะคะ

พลตรีฉลองรัฐนาคอาทิตย์ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ร่วมกับแพทย์สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี
ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจสุขภาพให้กับเด็กพิเศษ
ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งถือเป็นกิจกรรมเพื่อสังคม
ในโอกาสที่ไปออกสลักสัญจร
งวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองในรอบ สิบห้า ปี
พลตรีฉลองรัฐเปิดเผยว่าการออกสลากสัญจรในครั้งนี้
เพื่อนำอุปกรณ์กระบวนการออกรางวัลมาให้ประชาชนทั่วประเทศได้เห็น
ถึงความโปร่งใสในการออกรางวัล
โดยมีเป้าหมายออกสลากสัญจรปีละสี่ครั้ง
ซึ่งจะมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนร่วมเป็นกรรมการ
รวมถึงประชาชนทั่วไปมาร่วมสังเกตการณ์ในการออกรางวัลด้วย
อันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้มาเห็นเด็กนะครับ
ดูเด็กวันนี้ก็ สดชื่นดีใจนะ
ได้ได้มีโอกาสเข้าพบคุณหมอ
ใช้เวลาไม่นานแต่ได้พบนานนะครับคุณหมอ
แต่ท่านนี่เป็นจิตอาสานะครับ
มาจากมูลนิธิ สถาบันเด็กแห่งชาติพระบรมมหาราชินีนะครับจากข
เป็นมูลที่ของโรงพยาบาลเด็กนะครับ
ในโอกาสนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดสร้าง
ห้องกระตุ้นประสาทสัมผัสจำนวนเงิน สามแสน บาท
เพื่อส่งเสริมพัฒนาการแบบองค์รวมของเด็กพิการ
โดยการใช้กระบวนการกระตุ้นประสาทสัมผัส
การมองเห็น การสัมผัส กลิ่น การฟัง และการเคลื่อนไหว
รวมทั้งกระตุ้นพัฒนาการให้มีความพร้อม
ด้านการเรียนรู้ของเด็กพิการหรือเด็กพิเศษ
ให้มีพัฒนาที่ดีขึ้น
ซึ่งนอกจากจะมีการตรวจสุขภาพ
มอบสิ่งของและเลี้ยงอาหารกลางวันแล้ว
ยังมีการแสดงความสามารถของเด็กพิเศษอีกด้วย

เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการคลัง
มีวิสัยทัศน์เป็นองค์กรสลากที่มีคุณภาพระดับสากล
รับผิดชอบสังคมด้วยความห่วงใย
บริการจัดการตามหลักธรรมาภิบาล
พร้อมนโยบายดำเนินโครงการที่คำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม
โดยได้ดำเนินกิจกรรมและสนับสนุนงบประมาณให้กับหน่วยงาน
สร้างประโยชน์ให้กับสังคมในรูปแบบต่างตามเป้าประสงค์
คือ ทีมดี ใฝ่ดี งานดี สำนึกดี และสัมพันธ์ดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน